ขอต้อนรับนางเอกละครเรื่องใหม่ของไทยรัฐทีวี
น้องแป้งสรรชัดมิตรชัย
สวัสดีสวัสดีครับ

เดี๋ยวก่อนใครเชิญพี่เอมาคะ
อุตส่าห์ติดหน้ามาแล้วยังเป็นพี่เอชยาอีกใช่ไหมคะ
อย่าแซวงี้เดี๋ยวแฟนคลับเขาว่าเอา
เอาจริงพ่อก็หล่อลูกสาวก็สวย

รอดูอยู่ คุณพ่อก็เคยมาอ่านข่าวกับพวกเรา
ถูกต้อง แล้วคุณพ่อก็บอกว่าทนพวกเราไม่ไหวก็เลยอ
ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ เอออะ
วันนี้เราจะอยู่กับน้องแป้งไปตลอดทั้งรายการ
คุณผู้ชมสามารถทักทายส่งข้อความมาพูดคุยกันได้ทั้งทางหน้าจอ

วันนี้น้องแป้งก็มาพบกับเรา
ในฐานะพิธีกรรับเชิญอีกท่านหนึ่ง

ละครละครเขาจะออนพัดลมวันนี้

เป็นข่าวที่คนไทยเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็จริงแล้วสำนักข่าวของหนูเนี่ย
ตอนแรกหนูก็แอบสงสัยว่า

อย่างนี้คือกัดไม่ปล่อยไงตามสืบตามสอจน
เปรียบเสมือนนักข่าวว่าเป็นหมาเฝ้าบ้านไง
คอยสอดส่องดูแลประเด็นอะไรที่มันเป็นเรื่องของสังคม
ยกตัวอย่างสตอรี่เด่นหน่อยได้ไหม

จริงแล้ววันนี้เป็นการแนะนำตัวละคร
แต่ละคนที่แบบว่าน่าสนใจมาก ๆ นะคะ
พี่ชินอย่างนี้พี่นนท์อย่างนี้โอ้โหสนุกมากพี่

แล้วก็ห้ามพลาดเลยเพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะบอกว่าทำหน้าที่เป็นนักข่าวตำแหน่งอะไรกันบ้าง
ดูตั้งแต่แรกจะได้จะได้สนุกจะได้รู้ว่าคนนี้ทำอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่าเมื่อกี้แอบถามแล้วว่าน้องแป้งเนี่ยเป็นนางเอกเป็นนักข่าวในสำนักข่าวนี้เหมือนกัน
แต่ว่าจะมีบทบาททำข่าวอะไรยังไงต้องรอดูนะคะ
อะคาแรคเตอร์เป็นนางเอกนี่ต้องเรียบร้อยแสนหวานไหมคะ?
ไม่ ใช่ไหม จริงๆแล้วนางเอกต้องเรียบร้อยและแสน หวาน แต่ด้วยความที่นางเอกเป็นนักข่าว ยังไงของ เรานี่ยังไง ใช่ นั่นน่ะสิ
เราก็เลยต้องมีความแบบว่าลุยลุยกันนิดนึงว้ายแก้มหนู
แก้มซาลาเปานิดนึง ได้อยู่ น่ารักน่ารัก
ถึงน้องแป้งเนี่ยก็ต้องนึกถึงลิกงลิเกร้องเพลงใช่ไหม
มันพลิกบทบาทพลิกคาแรคเตอร์เลยนะ มันมันมันต้องแบบปรับตัวมากแค่ไหนเออ จริง
ปรับตัวมากเลยค่ะเพราะปกติหนูจะเล่นแต่ละครเพลงซะส่วนใหญ่
แต่ว่าพอเรื่องนี้จะต้องเป็นนักข่าวแล้วค่อนข้างจะต้องลุยมากแค่เข้า
เป็นนักข่าวเหมือนคุณพ่อใช่นะคะ เป็นอาชีพในฝัน
เป็นอาชีพในฝัน เฮ้ยงั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิในเรื่องนี้เห็นบอกว่าจำลอง
เรื่องข่าวดังที่แบบว่าอยู่ตามหน้าสื่อทั่วไป

ลอตเตอรี่ไหม มีไหมมีไหม เออ
มี อ๋อลอตเตอรี่อนละเวง

ริงแล้วอะอันเนี้ยแค่ดูอะก็รู้เลยนะไม่ต้องเล่าเลย เหรอ

แต่ว่าในละครมันจะมีสีสันเพิ่มมากขึ้น

เพราะว่าถ้าพูดถึงไทยรัฐเองเนี่ยเรื่องข่าวก็เด่นถูกไหม
พอจับข่าวกับละครมารวมกัน
โอ้โหมันจะได้ทั้งความสนุกความฮาแล้วก็ได้ของข้อมูลเรื่องข่าวด้วย

จะไปยากอะไรล่ะ ที่ไหน เยอะเลยค่ะ

ได้ไหมได้ไหมหาไหมหาไหม

อยากรู้ว่าที่เขาไปถ่ายมานะเออ
มันสมบุกสมบันขนาดไหนเล่าสักนิดนึง เป็นไง บ้างครับ
คือเบื้องหลังอะเบื้องหน้าว่าแบบสนุกแล้ว
แต่ว่าพอเบื้องหลังอะมันสนุกเพราะว่าทุกคนเนี่ย

แต่ละคนก็คือแบบว่าตัวพ่อตัวแม่ด้านความ ความ ความโปรอะ ตัว พ่อแล้ว
อะอย่างอะยกตัวอย่างพี่นนท์ที่แบบฮามากๆพี่นนท์อินทนนท์
คือเขาจะมีความแบบโบ๊ะบะยิงมุกอะไรของเขาที่แบบว่า
แล้วพี่หนุ่มดันซื้อมุกเขาทุกมุก
คือพี่หนุ่มให้แบบว่าปล่อยมุกอะไรก็ได้ที่แบบว่า
โดนใจผู้กำกับตลอดเลย ใจผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเบื้องหลังคือแบบฮาไม่ไหว ฮามากบางทีแบบต้องขอคัดก่อนขอไปขำก่อน อ่า
ขนาดนั้น จริงๆ เบอร์นั้นเลย อะ

เรานั่งคุยไปสักพักเนี่ยแต่มันมีเหมือนเพลงมากระแทกหู
โอ้โหกระแทกเลยเหรอคะ อะไรอะไรข่าว
อะไรข่าวอะไรเพลงเพลงนี้มันมันใช่เพลงประกอบละครไหม

แล้วดิฉันทราบมาว่าคนร้องเพลงนี้ก็คือน้องแป้ง

ที่ฉันตามหามานานว่าใครร้องเพลงนี้

อยากฟังเสียงสดเสียงจริงเลย

เปิดเลยเปิดท่าเลย เอา เอาสายสวยหรือสายฮาดี

หนึ่งสองสาม ข่าวอะไร
อะไรก็ ใช่ไหม มันฮานะ

ท่อนท่อนกลาง แค่ฟังแบบเพลงแค่นี้เราอยากฟังต่อแล้วอยากดูละครต่อด้วย

หนูร้องแค่ข่าวอะไรได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปฟังกัน

ใช่ค่ะ หกโมงเย็นไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ละครเรื่องนี้พูดกันดังพร้อมกันเลยกับละครเรื่อง